เตือนภัยบุคคลอันตรายกันหน่อยนะคะที่ชนบุรีเนี่ยมีสองพี่น้องค่ะ
คือยิงเลยแล้วปรากฏว่ายิงเหยื่อเสียชีวิตไปด้วย
และจากการตรวจสอบประวัติพบว่าโอ้โหก่อคดีมาแล้วแบบโชคโชนเลยนะคะ
ไปดูนาทีที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มค่ะ
อะไรพี่ อะไรพี่ หยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดเงียบหน่อยเงียบหน่อยเงียบหน่อย
ชนะทิพย์เนี่ย นาราธิปนารา นาราธิป ไอ้ก๊อฟอะไอ้ก๊อฟอะ
ใช่ผมชื่อก๊อฟ เนี่ยค่ะตอนนี้เป็นช่วงที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มตัว
หรือนัทคุ้มภัยอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นพี่น้องกัน ซึ่งสองคนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมาย
จับศาลจังหวัดพัทยาคดีชิงทรัพย์แล้วใช้ปืนยิงผู้เสียหายจนเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชนบุรีและทั้งสองคนเนี่ยมาถูกจับกุมได้
หอพักในตำบลโคกแย้อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี
จากนั้นค่ะตำรวจคุมตัวทั้งสองไปสอบสวนที่ศูนย์
ฝึกอบรมด้านการป้องกันอาชญากรรมภาคสอง
โดยพลตำรวจโทษธิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง
มาสอบประคำผู้ต้องหาและแถลงผลการจับกลุ่มพร้อมยึดของกลาง
เป็นอาวุธปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์ขนาด สามจุดสามแปด นะคะบรรจุกระสุนหนึ่งนัด
รถเก๋งนิสสันม้าสีฟ้ารถเก๋งโตโยต้าคัมรี่สีเทา
แล้วก็ทรัพย์สินของผู้เสียหายมาอีกหลายรายการค่ะ
ผู้ต้องหาเนี่ยไม่ได้ก่อเหตุครั้งแรกนะก่อเหตุมาแล้วต่อเนื่อง
คดีแรกตั้งแต่ สิบ สิงหาคมค่ะ ช่วงประมาณ สามนาฬิกา
ผู้ต้องหาใช้รถเก๋งสีฟ้าชิงทรัพย์นายสหรัฐอายุ สามสิบห้า ปี
ขณะที่จอดรถเก๋งคัมรี่บนถนนสายสามตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุง
ใช้ปืนจี้บังคับให้ผู้เสียหายไปนอนกระโปรงหลังรถนะคะ
และขับพาไปปล่อยที่ฉะเชิงเทรา
พอผู้เสียหายลงรถก็บอกให้วิ่งหนีไปให้เร็วที่สุดไม่งั้นจะยิง
อันนี้ครั้งแรกอะนะคะผู้เสียหายเนี่ยตกใจกลัวก็วิ่งหนีไป
ก่อนที่จะได้ยินเสียงปืนดังตามมาอีกหนึ่งนัดด้วย
ซึ่งทางผู้ต้องหาก็นำรถพร้อมทรัพย์สินแล้วหลบหนีไป
ต่อมาหลังจากสิบสิงหาใช่ไหมคะถัดมาอีกสองวันสิบสองสิงหาช่วงเที่ยงคืน
ไปก่อเหตุชิงทรัพย์นายปียวัตรอายุยี่สิบเจ็ดปีกับแฟนสาว
ขณะขับรถมาจอดที่ลานจอดรถใกล้ที่พักในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
โดยใช้ปืนไปจี้ผู้เสียหายบังคับให้ส่งกระเป๋าสะพายให้
แต่ว่านายปียวัตรเนี่ยขัดขืนมีการยื้อแย่งกันค่ะผู้ต้องหาเลยใช้ปืนยิงศีรษะนายปียวัตรจนเสียชีวิต
ตำรวจก็เลยสืบสวนรวบรวมหลักฐานแกะรอยกล้องวงจรปิดตามสถานที่ที่เกิดเหตุ
พบว่ามีประวัติก่อเหตุลักษณะนี้แล้วก็มีพยานหลักฐานอื่นเนี่ย
เยอะแยะเลยนะคะจนทราบตัวผู้ก่อเหตุคือนายก๊อฟกับนายนัทค่ะ
วันนี้ตำรวจก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ลานจอดรถในซอยแหลมชะบังทาเวอร์อำเภอศรีราชา
ซึ่งเป็นจุดที่ยิงนายปียวัตรเสียชีวิตด้วยนะคะ
ท่ามกลางการคุ้มกันเพราะชาวบ้านมามุงดูกันเยอะมาก
ต้องใช้เวลาทำแผนรวดเร็วค่ะประมาณสิบนาทีก็รีบคุมตัวออกไป
ในชั้นจับกลุ่มทั้งสองคนในสารภาพว่าก่อเหตุทั้งสองคดีจริง
นายก๊อฟพี่ชายเป็นคนชวนน้องชายไปก่อเหตุ
และใช้ปืนยิงผู้ตายเพราะว่าผู้ตายขัดขืน
และต้องการปิดปากไม่ให้ใครไปแจ้งความ
สาเหตุบอกว่าต้องการทรัพย์สินอย่างเดียวนะ
เพราะว่าไม่ได้ทำงานไงคะก็เลยไม่มีเงิน
พบว่าประวัติผู้ต้องหาเคยถูกจับคดีลักทรัพย์วิ่ง
ราวทรัพย์เสพยาเสพติดมาแล้วหลายคดี
เบื้องต้นก็เลยแจ้งข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์ผู้อื่น
เป็นเหตุให้มีผู้ถึงแก่ความตายในเวลากลางคืน

ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ก่อเหตุได้อุกอาจแล้วก็โหดจริงๆนะคะ
เขาขัดขืนก็ยิงเขาเลยซะอีกนะ